มีผู้หญิงท้องหกเดือนแต่ว่าเธอแท้งลูกหลังจากที่ไปเข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ
นี่แหละค่ะทีมข่าวของเราวันนี้นะคะตามเรื่องนี้โดยลงไปดูความคืบหน้ากับคุณมาโนชเอียดน้อย
ท่านนี้เป็นลุงของนางอรยาเทพสุริบูรณ์ค่ะชาวจังหวัดนราธิวาสอายุ ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งเธอตั้งท้องหกเดือนแต่ว่าแท้งหลังจากรับวัคซีนโควิดสิบเก้า
เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่าตอนสองทุ่มวันเดียวกัน
พบว่าลูกในท้องเนี่ยมีอาการผิดปกติค่ะเธอก็ไปพบแพทย์
ผลตรวจออกมาพบว่าเด็กที่อยู่ในท้องไม่มีชีพจรแล้วคุณผู้ชม
ตอนนี้หลานสาวอยู่ระหว่างการรักษาตัวในห้องรอคลอดที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งคุณ
ลุงบอกว่าหลานเนี่ยไม่เคยมีประวัติแท้งลูกมาก่อนแล้วก็
มีลูกมาแล้วถึงสามคนค่ะ
มันเริ่มอาการแปลกตั้งแต่ช่วงฉีดสักสามสี่ชั่วโมงได้
คือเด็กไม่ค่อยดิ้นดิ้นน้อยลงน้อยลง

ก็ไปโรงพยาบาลหมอก็ ตรวจแล้วตรวจอีกคราวแล้ว
หมอก็บอกว่า ตอนนี้ เด็กไม่มีเด็ก เด็กเสียแล้วไม่มีชีวิตแล้ว
คุณลุงมาโนธยังพูดถึงเรื่องของการรักษา
บอกว่าตอนนี้หลานอาการยังไม่ดี
แล้วก็ร่างของเด็กที่ไม่มีชีพจรแล้ว
ก็ยังอยู่ในท้องยังไม่ได้ผ่าออกมา
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะหมอเขากลัวว่าการฉีดยาสลบ
หลังจากรับวัคซีนจะยิ่งทำให้อาการแย่ลงได้นะคะ
แล้วหมอเองก็ยังอยู่ระหว่างปรึกษากันว่า
จะส่งตัวไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลสงขลานครินแทน
เนื่องจากว่าที่นั่นอุปกรณ์ความพร้อมมีมากกว่านะคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
จังหวัดนราธิวาสก็ไปที่บ้านของนางอรยานะคะ
อบเงินช่วยเหลือเบื้องต้น สามพัน บาท
เนื่องจากว่าทั้งนางอรยาและสามีนั้นว่างงาน
แล้วก็ต้องเลี้ยงดูลูกอีกสามคนค่ะ
ก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ